ไปต่อกันที่เรื่องนี้ค่ะเขาบอกว่าณเดชน์เสือซุ่มตัวจริง
ไม่รู้ซุ่มอะไรซุ่มเรื่องผู้หญิงหรือว่าซุ่มเรื่องอะไรติดตามค่ะ

คุณจะหงุดหงิดทำไมเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ควรหงุดหงิดมันเป็นเรื่องดี
แล้วใส่อารมณ์ไงแบบว่าเออเสือซุ่มซุ่มอะไรล่ะณเดชน์เห็น
สาวตาโตขึ้นมาทันทีโตหรือยังพี่มิ้วโตหรือยัง
ยังใช่ไหมเขาบอกว่านี่คือณเดชน์คนเดิมเพิ่มเติมคือซิกแพคแน่นเปรี้ยค่ะ

เรื่องของการกินการใช้ชีวิตคุณต้องปรับหมดเลย

บางคนบอกออกกำลังกายแทบตายไม่เห็นรถเลยอะ
ไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยส่วนหนึ่งการกินเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์

แล้วก็ต้องคิดบวกโลกสวยจะได้ผอมลง

พี่เอโพสต์ลงไปในอินสตราแกรมนะครับ
บรรยายสรรพคุณว่าเอาสิพ่อก็คือพ่อ
พร้อมกับที่ในแบบหุ่นล่ำนะคะ
ดัมซีมาโพสต์ภาพคู่เหมือนกัน
พร้อมกับบอกว่าแหม่เป็นพาร์ทเนอร์ให้กับซุปตานุ่มคนนี้
ได้ผลลัพธ์เป็นซิกแพคงามอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ